คุณผู้ชมคะมาตามเหตุใหญ่กันต่อค่ะกับเหตุการณ์ที่เรือเนี่ยมันเกิดไฟลุกท่วมขึ้นมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สมุทรสงครามเนี่ยนะคะแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บ
รวมถึงยังมีผู้สูญหายอยู่ห้ารายทีนี้ผู้สูญหายห้ารายยังคงเร่งค้นหา
ปรากฏว่าตอนแรกเรารายงานว่าเหตุการณ์นี้มีคนมีคนเสียชีวิตน่ะสองศพ เมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ ชมครับ อืม
มีรายงานเพิ่มเติมว่าเจอศพของผู้เสียชีวิตรายที่สามเพิ่ม
แล้วเห็นบอกว่ากู้ภัยไปเจอชิ้นส่วนของมนุษย์เป็นข้อเท้าขวา
เลยยังไม่ยืนยันนะคะว่าชิ้นส่วนนี้จะเป็นของศพรายที่สี่หรือเปล่า
เหตุการณ์นี้ค่ะเรือบรรทุกน้ำมันระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยให้คุณผู้ชมย้อนดูเหตุการณ์เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับจังหวะนาทีที่เกิดเหตุระเบิดขึ้นมาได้นะคะ
จุดตรงนี้เนี่ยเป็นกล้องจากมุมไกลค่ะแล้วก็มุมใกล้ตรงอู่ต่อเรือ
นี่ดูตอนจังหวะระเบิดเห็นไหมชิ้นส่วนของเรือมันกระเด็นมันปลิวมาแบบนี้ค่ะ
ตกใส่น้ำเลยฮะ ใช่แล้วคนงานที่อยู่ตรงเรืออยู่ตรงท่าเรือเนี่ยก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอด
ซึ่งตอนแรกนะคะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเจอผู้เสียชีวิตเนี่ยหนึ่งศพก็คือนายทุยเป็นชาวเมียนมา
ศพเนี่ยกระเด็นตกน้ำขาขาดนะคะ แล้วต่อมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบ ครับ
เจอผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นศพที่สองที่ถูกไฟไหม้เป็นตอตะโกอยู่ใต้ท้องเรือเลย
ตอนแรกศพที่สองไม่สามารถที่จะกู้ออกมาได้นะคะแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่สามารถกู้ร่าง
ผู้เสียชีวิตรายที่สองคือเขาต้องเอาเชือกเนี่ยเชือกเนี่ยเหมือนกับเป็นการโรยตัวลงไปตรงท้องเรือค่ะ
แล้วเอาเชือกนั้นไปผูกศพแล้วก็ค่อยเอาขึ้นมา นำศพเนี่ยไปไว้ที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างเบญจธรรมสมุทรสงคราม
เดี๋ยวจะต้องรอนำศพที่สองเนี่ยไปพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลก่อนว่าคือใครนะคะ ครับ
ทีนี้ภารกิจการค้นหาผู้สูญหายเนี่ยยังคงดำเนินต่อไป
ลงไปงมค้นหาผู้สูญหายแล้วเมื่อคืนมันก็มืดด้วยน้ำก็ลึก
น้ำเชี่ยวน้ำเย็นจัดด้วยหาจนถึงประมาณสักตีหนึ่งได้ค่ะ
ก็ยุติภารกิจ แล้วก็จะเริ่มค้นหาอีกทีหนึ่งก็คือเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดเป็นข้อมูลเมื่อคืนนี้เขาก็จะบอกว่ามีผู้สูญหายเนี่ยห้าราย
เสียชีวิตสองศพมีคนเจ็บสี่รายแต่ปรากฏว่าเมื่อเช้าค่ะคุณผู้ชม
พอเจ้าหน้าที่เริ่มปฏิบัติการหาผู้สูญหายต่อเขาจะเน้นนะหาทั่วแม่น้ำแม่กลองเลย
แล้วเมื่อตอนเก้าโมงสิบนาทีเนี่ยมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่พบศพผู้เสียชีวิตรายที่สามแล้วนะ
เอาศพขึ้นที่ท่าน้ำวัดปากสมุทรดังนั้นตอนนี้เนี่ยตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น
จากสองศพมาเป็นสามศพแล้วส่วนผู้สูญหายเนี่ยห้าราย
และผู้ได้รับบาดเจ็บสี่รายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมีรายงานจากกู้ภัยนะ
กู้ภัยไปเจอชิ้นส่วนของมนุษย์ค่ะเป็นข้อเท้าขวา
ทีนี้ยังไม่ยืนยันว่าข้อเท้าขวาเนี่ยจะเป็นชิ้นส่วนของศพอีกศพหนึ่งหรือไม่
เดี๋ยวตอนนี้ต้องรอพิสูจน์ก่อนนะคะ ครับ
แล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรือบรรทุกน้ำมันที่ระเบิดเนี่ย
ก็ทำให้บ้านเรือนที่อยู่ใกล้ได้รับผลกระทบค่ะ
โอ้โห กระจกแตก หลังคาปลิวฝ้าหลุดอืม
เนี่ยให้ดูภาพค่ะเหตุการณ์นี้ตอนคลิปที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
โอ้โหเมื่อกี้ดูภาพในบ้านคุณป้าอยู่กับหลานหลานนั่งเล่นอยู่
นั่งอยู่บนโซฟาค่ะพอได้ยินเสียงระเบิดอะ
แบบตุ้มแรกคือ ลุกจากที่นั่งเลย
ใช่ป้าก็งงป้าถามอะไรวะอะไรวะ
แล้วก็รีบอุ้มหลานค่ะตกใจสิบ้านสั่นเลยนะ
ทีนี้หลังจากป้าอุ้มหลานสาวแล้วก็วิ่งไปข้างนอกบ้าน
ทีนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดนอกบ้านค่ะภาพสั่นเลยนะครับ
ทุกคนตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อันนี้เนี่ยอยู่ในซอยเล็กสกุลนะคะที่ตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองสมุทรสงคราม
ถามว่าตรงนี้มันอยู่ไกล ไหมคุณอา ริยาเออห่างไหม
มันห่างจากท่าเรือจุดที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโล

มันเป็นเหตุการณ์ระเบิดที่เสียงดังสนั่นไปจนแบบ
สิบ กิโลเมตรอะ โอ้ ระยะสิบกิโล อะ เออ
เมื่อสักครู่เนี่ยที่เป็นคุณป้ากับคุณหลาน
มีอีกครับมีบ้านของนางอารีสุวรรณาราม

เป็นแม่ค้าขายอาหารทะเลสด อันนี้ห่างจากจุดระเบิดเนี่ยสองร้อยเมตร
บ้านนี้ต้องหนักกว่าแน่เลยอะ ลองดูเอาคุณผู้ชมฮะ
ดูสิคุณผู้ชมฮะฝ้าตกแตกกระจายเลย
แล้วพอรอบสองนะดังสนั่นหวั่นไหวบ้านสะเทือนครับ
ฝ้าตกลงมาอีกชุดหนึ่งครับ แล้วตอนนั้นคุณอารีเนี่ย
ว่ากำลังทำอาหารเช้าอยู่ดีนะลูกเธอหลบได้ทันครับ
ไม่เฉพาะแค่คนที่ตกใจคุณผู้ชมเวลามีเสียงอะไรดังแบบนี้
เป็นระเบิดหรือจะก่อนอันนี้เป็นพลุเป็นอะไรก็ตามเนี่ย
สัตว์เลี้ยง ตกใจไม่แพ้กัน เออ ใช่
บ้านนี้หมาสองตัวตัวแรกวิ่งตะเลิศออกไปเลย
ตัวที่สองจะวิ่งตามไปแต่วิ่งกลับมาครับโอ้โห
ออกตัวล้อฟรีเลยตัวที่สองเนี่ย แต่ยังดีสองตัวนี้ไม่เป็นอะไรครับ อืม
คนเห็นคลิปนี้เห็นหมาสองตัวนี้
สงสัยและเป็นห่วงว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่า
สองตัวนี้เจ้าของคลิปครับบอกว่าน้องทั้งสองตัวปลอดภัยครับ ค่ะอืม
โชคดีที่บ้านเนี่ยมีรั้วไม่อย่างนั้นโอ้โหวิ่งตะเลิศไปไกล

แต่แต่แต่คุณผู้ชม สุนัข มีความสูญเสียเหมือนกันครับ
นี่เจ้าของรูปหมาที่เธอเลี้ยงมา
รักเหลือเกินเพราะซื้อมาราคา ห้าหมื่น บาท
เลี้ยงมาแค่หนึ่งปีแต่มันตกใจเสียงระเบิดช็อกตายเลยครับ ค่ะ
โอ้โหเจ้าของเศร้าเสียใจอย่างมาก
เจ้าของคือคุณวาสุกีและคุณไพรินด้วงกำเนิดครับ
ตั้งชื่อหมาตัวนี้ว่าเจ้าคิงคอง
กอดทุกคืนครับเขาบอกแบบนั้น
จากหมาตัวรักที่ตายแล้วยังมีความเสียหายอื่นในบ้านพี่ทั้งสองคนด้วย
กระจกแตกโคมไฟตกแตกผนังบ้านก็ร้าวครับ
นี่พี่เขาพามาสำรวจความเสียหายในบ้าน
โอ้โหตรงนี้ถึงฝ้าเพดานนี่ตรงกำแพงนะคุณผู้ชม
แล้วพวกวัตถุดิบหอยปลาหมึกที่ใช้ในการเอาไปขายเนี่ยนะครับ
เพราะว่าเขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าหอยดองและปลาหมึกแห้ง
เสียหายไปสองแสนบาทคุณผู้ชม
อยากให้ผู้ประกอบการรับผิดชอบทั้งหมด
เขาบอกเขาไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มเติมเลยนะ

เนี่ยพวกบ้านที่ร้าวกำแพงที่แตกแบบนี้ทำให้กับเขาให้มันเหมือนเดิมได้ไหม หมาตัวนี้อยู่ในกรงอยู่ในกรงคือว่าให้กินข้าวในกรงเสร็จช่วงระเบิดนะ กระจกแตก อ่า เสร็จจากพวกเราก็ไม่ได้ห่วงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูอะไรเพราะมัวแล้วเก็บเนี่ยเก็บไปเข็มตู้ทรง คงจะตกใจ
ของมีค่าเราออกมาเสร็จ ก็ไม่ได้ไม่ได้มาดูที่มาทำอะไรเรียบร้อยเสร็จมาช่วงมามาสักบ่ายสามถึงได้รู้ว่ามันนอนตายแล้ว
เหมือนเสียของที่เรารักมาก
พี่ลองคิดดูว่าแค่ไหนนะ น้ำตาไหลนิดๆนะพี่น้ำตาไม่ได้ไหลออกง่ายๆนะ พูดถึงเรื่องความเสียหายในครั้งนี้ครับคุณผู้ชม
ทางท่านนายกอบตแหลมใหญ่ครับนายกอมรศักดิ์เนี่ยบอก
ว่าพอไปสำรวจความเสียหายในเบื้องต้นในเบื้องต้นนะคุณผู้ชมเฉพาะที่ตำบลแหลมใหญ่

แล้วก็ตำบลใกล้เคียงอีกกว่ายี่สิบราย

ก็มีการสั่งการแล้วนะคะ เพราะว่ารัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยบอกว่าต้องไปเร่งตรวจสอบ
แก้ไขเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ดังนั้น
ทางรองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านความปลอดภัยเนี่ยก็เลย
สั่งตั้งกรรมการสอบสวน อุบัติเหตุหาสาเหตุในสิบวัน ครับ
แล้วก็ร่วมกับเจ้าพนักงานตรวจเรือเจ้าพนักงานตรวจท่ากรมเจ้าท่าผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ยนะคะ
ในการสอบสวนคนประจำเรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้วย
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการปฏิบัติหน้าที่บกพร่องหรือเปล่า
ถ้าเกิดมีการบกพร่องก็จะต้องดำเนินการด้วยนะคะ
เจ้าของเรือผู้ปฏิบัติการและผู้เช่าเรือจะจ่ายเบี้ยประกัน
ที่มันจะคุ้มครองจนถึง ยี่สิบหก มีนาคมปีนี้ครับ
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงิน หกสิบ ล้านบาทครับ
และประกันอีกอันหนึ่งคือประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองบุคคลที่สาม
เจ้าของเรือก็คือผู้ปฏิบัติการเรือและผู้เช่าเรือ ค่ะ
เป็นผู้จ่ายเบี้ยประกันครับคุ้มครองถึงยี่สิบกุมภาพันธ์ปีนี้นี่แหละ
วงเงิน หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐครับคุณผู้ชมฮะวงเงินสูงมากฮะ
ค่ะนี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผู้เสียชีวิตเนี่ยสามศพแล้วนะคะยังมีผู้สูญหายอีกห้าราย